วดกระใสแต่ชาวเน็ตบอกว่าอันนี้ แอบแฝงขายบริการทางเพศหรือเปล่า

ให้กับลูกค้าโดยหมอนวดใส่ชุดบริสุทธิ์สายเดี่ยว
ลายเสือดาวนะฮะแต่เราเบลอเอาไว้คว้านลึกโชว์เซ็กซี่
ระหว่างการนวดก็มีการสนทนากับลูกค้า
ว่าเธอเนี่ยรับนวดแบบไหนบ้างคลิปนี้นะเธอโพสต์เอาไว้
ทวิตเตอร์ส่วนตัว ซึ่งในทวิตเตอร์นะครับ
ไม่ได้มีการแค่นวดน้ำมันแต่ยังมีการนวดที่เธออ้างว่า
เป็นการนวดแบบกระใส คือจริงจริงแล้วเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลอันนี้วิชาการนะ
คือการนวดกระใสเนี่ยเป็นการนวดแบบแผนโบราณ
เป็นการนวดเพื่อให้เลือดลมมันไหลเวียนดีแต่ไอ้การนวดกระใสเนี่ย
มันต้องไปนวด ผมใช้คำนี้แล้วกันโดยรอบของอวัยวะเพศชาย
คือต้องไปจับเส้นรีดเส้นกันตรงนั้นนี่คือนวดกระใสของแท้นะฮะ
คือลูกค้าผู้ชายที่มาใช้บริการแทบทุกคนเนี่ยในในคลิปนี้
ต้องถอดเสื้อผ้าทั้งหมดส่วนหมอนวดก็แต่งตัวล่อแหลมนะฮะ
ต่างจากหมอนวดที่เราเคยเห็นเห็นกันนอกจากนี้ในทวิตเตอร์ของเธอยังมีบางครั้ง
ที่โพสต์ภาพสาวหน้าตาดีพร้อมระบุว่า นวดอยุธยา นวดตลาดแกรน
หมอติ๊กหยุดนานหยุดบ่อยเอาตัวแทนมาฝากนี่ครับตัวแทน

แล้วก็ยังโพสต์ราคาเอาไว้ด้วย
นวดผ่อนคลายหนึ่งชั่วโมงห้าร้อย

วงเล็บแถมนวดกระปูฟรี

ปุ้ยฮื้อเนี่ยรู้เปล่าว่าลูกกระปูคืออะไร

แถมช่วยช่วยตัวเองให้

แต่หมอนวดทำให้นะ
นวดแก้อาการคอบ่าไหล่หนึ่งชั่วโมงห้าร้อย

เพราะว่ามันเห็นกระปูครับ

โปรโมชั่นนวดออยสบายสองชั่วโมงแปดร้อย
แถมนวดกระปูฟินหนึ่งน้ำฟรี

ถ้าผมกับคุณสุประโชคอธิบายไม่ได้แบบนี้เนี่ย

แต่นี่ดูเป็นความรู้จะได้รู้เท่าทันว่า

อะไรนะลูกค้าน่าจะแอบถ่ายผมเดาแล้ว
เหรอ ลูกค้าน่าจะแอบถ่าย

นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ดังจริงนำมาโพสต์เอาไว้

เขานวดกระใสกันแบบนี้เข้าใจผิด
คิดว่าเรียกนวดกระปูมาตั้งนาน

ส่วนชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่า
นี่มันค้าบริการแฝงหรือเปล่า

คือเป็นการนวดนะครับที่ไม่มีการเขาเรียกอะไรอะ บริการทางเพศอะไม่มี เอาอย่างนี้ผมเคยเล่าให้ฟังผมเล่าให้ฟัง คือนวดกระใสของแท้จับเส้นเลย

ผมไม่ชอบแต่เขาบอกว่าคุณหมอที่นวดเนี่ยฮะประมาณนี้
เขาบอกว่าที่เจ็บนี่แหละเพราะว่าเส้นเนี่ยมันพันมันตึง

มันจะคลายเลือดลมมันจะมันจะเดินดี
แต่ ผมเจ็บ ไม่ใช่นะ แต่ไม่ใช่ หมอทุกคนจะทำแบบไอ้ไอ้ จะใส่

ไม่ใช่คุณไปให้ใครก็ตามนวดกระใสได้ที่อ้างเนี่ย
จับผิดจับไปเนี่ย โอ้โ ห โอ้ โห
น้องตายเลยเป็นลมเลยนะอย่างนั้น
ใช่นะฮะอันนี้ความรู้นะเอามาบอกกันนะครับ